สตูของเราคึกคักนิดนึงเพราะว่ามีน้องนะคะนักศึกษามาดูงานซึ่งหน้าตาดีพอสมควร
อีแม่ก็ใจบ่ดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เอาล่ะมาเริ่มต้นกันที่ ข่าวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะ เออ
สำหรับบันเทิงไทยรัฐในช่วงเช้าที่ผ่านมา

เมื่อช่วงเช้าสดจริงถึงตัวเราบุกไปประชิดตัวกับนี่เลยนะคะ
ผู้กำกับแล้วก็แมวมองคนเก่งพี่พศอานนท์นะคะ
ที่เขาเตรียมที่จะเข้าพิธีอุปสมบทกับนักแสดงในสังกัดหนุ่มโต๊ดอัครรัฐนั่นเองนะคะ

โต๊ดเนี่ยเคยมีคดีเคยมีข่าวเช้ามาก่อน
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศพร้อมกันเลยค่ะ

เข้าไปแกบวชอยู่ค่ะ

ดูดูดูทำเนียนนะทำเนียน ทำเนียน

เห็นเดี๋ยวนี้มายืนจะมายืนเล่นเหรอครับ

แหมน้องนัทค่ะมันจะเหมือนได้ยังไงล่ะคะ

บันเทิงไทยรัฐสดจริงถึงตัวเมื่อเช้านี้
บุกไปถึงวัดสะเกดราชวรวิหาร
ระหว่างที่เตรียมตัวก่อนเข้าพิธีอุปสมบทในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ
พร้อมกับเด็กในสังกัดโต๊ดอัครรัฐ
ซึ่งผู้กำกับร้อยล้านบอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ถึงเหตุผลในการบวชครั้งนี้ว่าตอนนี้เขาอายุสี่สิบห้าปีแล้ว
แล้วก็เคยตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าขอให้หนังหลวงพี่แจ๊ดเนี่ยประสบความสำเร็จ
ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นผู้กำกับร้อยล้านไปแล้วนะคะ

ยินดีด้วย วันนี้จะบวชจริงเหรอเนี่ยพี่
บวชจริงครับผมบวชเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเบียดเลย

เดี๋ยวต้องรอดูเองว่าใครจะถือหมอนนะครับ

เคยบวชแล้วครั้งหนึ่งเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
แล้วตอนนี้ก็บวช เพราะว่าเรามาถ่ายหนังหลวงพี่แจ๊ดที่วัดสะเกตไงครับอืม
แล้วเราก็ตอนถ่ายแล้วก็ พึ่มพำมาไว้ว่า

น้องโต๊ดเนี่ย บวชหนีคดีหรือเปล่า ฮะ
น้องเขาเป็นคนฟ้องครับน้องเขาฟ้องหมิ่นประมาทครับ

แต่ตอนนี้เขาแบบว่าเขาอยากบวชตั้งนานแล้วไงครับ
แล้วพอดีเขาก็เลยตัดสินใจมาบวช

ใช่ครับตั้งใจก่อนที่จะมีเรื่อง ก็คือช่วงถ่าย หนังสอง เดือนนะครับ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ

เดี๋ยวผมจะหาวันบวชนะมีคิวว่างไหมอะไรอย่างนี้ครับ

ประมาณสิบห้าวันแต่ของพี่ได้แค่เจ็ด วัน ค่ะ
นี่นะคะเพราะว่าเมื่อช่วงเที่ยงเนี่ย
เขาก็เข้าพิธีอุปสมบทไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวก็มาอัปเดตกันอีกทีคืนนี้ในบันเทิงไทยรัฐนะคะ